ทีมข่าวของเราได้นำเสนอข่าวความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนหลายท่านจริง
ที่ได้รับผลกระทบจากพิษโควิด สิบเก้า ต่อเนื่องมาด้วยสถานการณ์น้ำท่วม
เราอยากจะพูดถึงอีกหนึ่งคนค่ะคุณโอเลี้ยงเชิญยิ้มค่ะ
นักแสดงตลกชื่อดังนะคะท่านนี้นะคะ
คุณโอเลี้ยงเนี่ยก็เจอกับพิษโควิดสิบเก้าแล้วก็เจอกับสถานการณ์น้ำท่วม
จนตอนนี้ออกมาตัดเพราะว่าจะไม่ไหวแล้วนะ จะไม่ไหวแล้วจริง
ตอนนี้อายุหกสิบเอ็ดนะคะเงินเก็บหมดแล้วไม่มี
สินที่มีอยู่รถสองคันขายทิ้งไปหมดแล้ว
วันนี้ทีมข่าวของเราไปหาที่บ้านอยู่แถวบางบัวทองค่ะ
คุณโอเลี้ยงเชิญยิ้มบอกว่าเชื่อไหม
ค้างค่าน้ำค่าไฟมาห้าเดือนแล้ว ไม่มีเงินจะจ่ายจริง ห้าเดือน
ติดหนี้เป็นหมื่น บ้านหลังเนี้ยที่อยู่เนี่ย
เอาไปฝากขายเจ็ดแสนบาท แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยบ้านอะ ครับ
เกือบโดนยึดนะไปขายฝากขออภัยไปขายฝากเจ็ดแสนบาท
ไม่มีเงินไปคืนเกือบโดนยึด
แต่ก็โชคดีที่มีผู้ใหญ่ใจบุญ

บ้านก็เป็นชื่อผู้ใหญ่ใจบุญคนนั้นน่ะ
ก็เหมือนกับเช่าเขาอยู่อะค่ะครับค้างค่าเช่าสามงวดแล้วนะคะ

ค่าน้ำค่าไฟเขาอนุโลมให้ว่าเดี๋ยวไปจ่ายสิ้นปีทีเดียว ครับ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราขออนุญาตถาม

ถามว่าแล้วที่ผ่านมาทำไมไม่เก็บเงิน

เพราะว่าในโลกโซเชียลก็มีการตั้งคำถามในประเด็นนี้
ว่าเคยเป็นนักแสดงตลกชื่อดังงานการแต่ก่อนก็เยอะ
เล่นตลกคาเฟ่มีผลงานทางหนังทางละคร
คนก็เลยถามว่าเอาแล้วทำไมที่ผ่านมาไม่เก็บเงินเหรอคะ
คุณโอเลี้ยงบอกว่าโอ๊ยผมก็ตลกตัวเล็ก
ตอนนั้นตอนมีงานรายได้มันก็แค่พอใช้จ่ายนะ
ทีนี้พอไม่มีงานในวงการบันเทิง
เจอกับโควิดมาเจอกับน้ำท่วมเนี่ย
ก็ดิ้นรนลองสดผ่านเฟซบุ๊กขายน้ำปลาร้า
ก็เจ๊ง ก็ต้องเนี่ยแบกสังขารใช้คำนี้เลยนะคะ
แบกสังขารอาการป่วยโรคหอบ
ช่วงที่ลุย คาเฟ่ หรือว่าบรรยากาศ ทีไปร้องเพลงแลกมาลัยออนไลน์ สี่ห้าครับ

ทุกวันนี้กำลังใจหนึ่งเดียวคือลูกสาวค่ะ
น้องกาแฟอายุยี่สิบสองเรียนอยู่ปีสี่ธรรมศาสตร์นะคะ
พอรู้ว่าพ่อลำบากก็ขอไปทำงานช่วยน้าสาว
อยู่ที่ร้านลาบที่จังหวัดร้อยเอ็ดได้เงินวันละสองร้อย

คุณโอเลี้ยงบอกว่าทุกวันนี้นอนร้องไห้ทุกคืน
ก็นึกน้อยใจในวาสนาของตัวเองสงสารลูกมาก
คือพอมีข่าวเนี่ยค่ะในโลกโซเชียลบางที
ก็ตั้งคำถามเป็นประเด็นดราม่านะคะ
ว่าอ้าวแล้วทำไมลูกสาวไม่มาดูแลพ่อล่ะ

คุณโอเลี้ยงบอกว่าไอ้คำพูดตรงนี้
มันทำให้ยิ่งร้องไห้นะ
คือคุณโอเลี้ยงเขาบอกว่าเขามองกลับกัน
เขาไม่โทษลูกสาวเลยลูกสาวก็ยังเรียนอยู่
ลูกสาวถึงขั้นตัดสินใจไปช่วยน้าทำร้านลาบด้วยวันละสองร้อย
คุณโอเลี้ยงย้อนกลับมามองตัวเองมากกว่า

เราเป็นพ่อคนเราเลี้ยงลูกสาวคนเดียว

ตัดเพาะตัวเองแบบนี้ค่ะแล้วน้ำตาไหลเลย
คุยกับทีมข่าวคือกลั้นน้ำตาไม่อยู่
แล้วก็บอกว่าเคยคิดประกาศขายลูกตา

ที่มีข่าวว่าตามองไม่เห็นนะคะหลังจากไปร่วมชุมนุมอะไรแบบนี้
เคยคิดถึงขั้นนั้นนะว่าเออจะทำยังไงดี
อยากหาเงินมาใช้หนี้ อยากจะฆ่าตัวตายด้วยซ้ำ
แต่ลูกสาวก็ห้ามเอาไว้แต่ก็เนี่ยฮึดตอนนี้ฮึดนะคะ
สู้ชีวิตต่อแล้วก็ยกมือไหว้นะคะ
ขอคนเมตตาไม่ได้ขอเงินนะคะของาน
ขอแค่มีงานงานยังไงก็ได้ออนลงออนไลน์ช่วงนี้
ขอแค่มีงานจะได้พอมีเงินประทังชีวิต
บางคนบอกว่าโอ๊ยโอเลี้ยงมันมีตังค์เยอะ
คุณไม่รู้ว่าที่ผ่านมาผมทำอะไรใช้จ่ายยังไง
ภาระผู้เดียวคนเดียวตลอด

ไม่ได้ว่าภาระเรายังมีอยู่ลูกเราจะหนีปัญหาไปได้ยังไง
มันเหมือนคนโง่อย่างพี่ต้นทุนพี่ไม่มีอะไรเหลือแล้ว
เหมือนตัวผู้เดียวบอกคือมันตัวผู้เดียวอยู่กับลูกสาวเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันซ้ำนั่นแหละ
ถ้าลูกทำไมไม่ออกมาช่วยพ่องั้นก็ไม่ต้องเรียน
เขาพูดออกมาได้ยังไงใช่ป่ะภาระเราก็มีนะ
อยากได้งานมากกว่าครับอยากได้งานบางคนบอกเวลาบริจาค
เดี๋ยวก็หาว่าดราม่าอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่ใช่
แต่แล้วแต่ท่านจะเมตตาครับแล้วแต่จะเมตตากับผม นี่นะคะคือคุณโอเลี้ยงก็บอกว่าไม่ได้
นนะคะไม่ได้จะ เปิดรับบริจาคอะไรใดๆทั้งสิ้นแค่อยากจะบอกเล่าถึงสถานการณ์ชีวิตที่เป็นอยู่ในตอนนี้อยากจะขอแค่งาน อยากมีงานจะได้มีเงิน แล้วก็ตอนนี้ไม่ใช่รอแค่งานแสดงตลกนะคะน้ำส้มเห็นไหมคะที่มอบให้กับแจ๊กกะรีนบรรณาธิการ ข่าวบันเทิงของเราคุณโอเลี้ยงขายน้ำส้ม ใครับ ของงานนะฮะครับอ่า ขายน้ำส้มด้วยนะฮะ ช่ค่ะขายอยู่หน้าหมู่บ้านก็พยายามหาเงินนะคะขายได้บ้างไม่ได้บ้าง
แต่ก็ยังสู้พยายามสู้ต่อไปนะคะ

ก็เหมือนกับหลายคนในวงการบันเทิงในช่วงเวลานี้เนาะ
ตอนนี้ก็น่าจะเริ่มดีขึ้นกันได้บ้างแล้วนะใช่
ก็คลี่คลายบ้างเริ่มทำงานวงการบันเทิงกันได้บ้าง
เริ่มจะกลับมาอ่าก็ต้องสู้กันต่อไปนะฮะอืม